เรื่องที่มันจะเป็นความหวังให้กับทุกคนให้มันกระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อย
โควิดมันก็เศร้ามันก็ยาวนานหลายเดือน
มาดูตัวเลขกันหน่อยแล้วกันต้องไปที่นี่คุณผู้ชมไปคำชโนธกันหน่อยไม่ได้ไปนานแล้ว
ไปหาจะบอกพญามังกรไม่ใช่อะไรนะพญานาค
ไปดูที่คำชโนธกันหน่อยวังนาคินดินแดนพญานาคพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
คือมันยังคงเงียบเหงาแหละคุณผู้ชมเพราะว่ามีโควิดสิบเก้านะฮะ
ก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเขาก็ประจำอยู่นะฮะ
เนื่องจากว่าทางที่จะเข้าไปมันก็ปิดอยู่เพราะว่ามีเรื่องของโควิดสิบเก้าระบาด
แต่ว่าอีกไม่นานนี้นะคณะกรรมการบริหารเกาะคำชโนธก็จะมีการวางมาตรการ
ให้คนเข้าไปกราบไหว้ได้นะฮะ
อยู่ที่บ้านดอนกรอยที่อุดรนะทางวัดเองก็เปิดให้ประชาชนเข้าไปกราบไหว้ได้แล้ว
ก็มีนักท่องเที่ยวบางส่วนครับที่เดินทางเข้าไป
แล้วก็มีคนดูแลความเรียบร้อยการเว้นระยะห่างก็ว่ากันไป
แล้วก็มีแผงลอตเตอรี่เพียงแผงเดียว
ที่ไปล้อมด้วยชวกฟางให้คนไม่เข้าไปใกล้เท่าไหร่อยู่ห่าง
เลือกตัวเลขกันห่างทีละคนทีละคน
นักเสี่ยงโชคก็ชอบเขาบอกว่างวดนี้มันต้องเบิ้ลเขาว่าอย่างนั้น
เป็นเลขที่แบบว่าเออเขาว่ามันต้องเบิ้ลอะไม่เบิ้ลแปดก็เบิ้ลห้าเขาว่าอย่างนั้นอะ
เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ เขาพูดเลยเขาบอกมันต้องเบิ้ลงวดนี้เขาว่าอย่างนั้น
เออเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะเอาไปต่อที่ร้อยเอ็ดคุณผู้ชม
เมื่อเช้าเนี่ยคณะกรรมการดำเนินงานของศาลเจ้าปู่ขามเปี้ยหรือว่าหอปู่เทพ
แล้วก็ชาวอำเภอโพชัยหัวหน้าส่วนราชการประชาชนพ่อค้าแม่ค้า
เขาจัดพิธีทำบุญสัมหะนะฮะหรือว่าชำระตามวัฒนธรรมประเพณีอีสาน
เพื่อความสุขความสำเร็จความสริมงคลก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูการทำนา
เป็นการถวายเครื่องสักการะประกอบไปด้วยดอกไม้ทูบเทียนหัวหมูเป็ดไก่
ผลไม้เครื่องข้าวหวานหมากพลูบุหรี่เหล้าขาวที่สารเจ้าปู่ขามเปี้ย
หรือว่าหอปู่เทพเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คนที่ไป
ทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองค้าขายเจริญรุ่งเรือง
ก็เป็นการรักษาเอกลักษณ์ขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ
นอกจากนี้เขาบอกว่าการไปขอเลขเด็ดจากเจ้าปู่ขามเปี้ย
จากการเสี่ยงทายของวัดได้ไม้ศักดิ์สิทธิ์เป็นเลขเด็ดมา
เขาบอกได้มาสองเลขอันหนึ่งจากไม้นะผมไม่ได้พูดนะครับ
จากไม้นะไม้หนึ่งเป็นเลขหกไม้หนึ่งเป็นเลขเจ็ด
ก็เลยชาวบ้านก็อะ เอาเป็นเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วกัน
เผื่อจะมีโชคในการต่อสู้กับวิกฤตโควิดกันต่อไป
เอามาฝากสั้นเป็นน้ำจิ้มนะฮะเดี๋ยววันเสาร์นี้มาลุ้นกันต่อ